พาไปดูอาชีพนี้อาจจะต้องอาศัยความชำนาญของพี่เบิร์ตก็คือการล้วง

ไปเอาตัวต่อมาขายคุณผู้ชมฮะ

ชุดดำเหมือนจะน่ากลัวแต่เขากำลังจะปฏิบัติภารกิจ

เป็นอาชีพที่ใช้ภูมิปัญญาของชาวบ้านในพื้นที่สามอำเภอ
อำเภอปลาปากนาแก่แล้วก็วังยางที่นครพนม
ครับ พวกเขาเลี้ยงต่อหัวเสือกันนี่

ล้วงแล้ว ล้วง ฮะ ขนลุกขนลุกขนลุก

นี่ไม่ไม่มีชุดใครอย่าไปซ่ากับต่อหัวเสือแล้วผมบอกให้นะ ล้วงมือเปล่า

พี่สง่าแสงแก้วครับหนึ่งในเซียนล่าต่อหัวเสือ
ก็เล่าให้ฟังว่าอาชีพล่าแล้วก็เลี้ยงต่อหัวเสือ
สืบทอดมาจากบรรพบุรุษหลายสิบปีแล้ว
ทีชาวบ้านจะเลี้ยงต่อหัวเสือไว้กินเอง
แต่ทีนี้พอมีความชำนาญครับและมีจำนวนต่อหัวเสือมากขึ้น
ก็เลี้ยงไว้ขายแล้วทีนี้เป็นที่ต้องการของตลาดเลย
วิธีการล่าต่อถือว่าเป็นทีเด็ดนะต้องมีความชำนาญ
ทำยังไงบ้างพี่เอาเหยื่ออย่างตั๊กกะแตน
หรือเอาเนื้อหมูเนื้อวัวไปล่อไอ้แม่ต่อก่อน
ที่ออกมาหาอาหารเนี่ยชาวบ้านก็จะหาวิธีทำสัญลักษณ์ในเหยื่อ
เพื่อวิ่งตามแม่ต่อไปหารังต่อในป่า
จากนั้นตามแม่ต่อไปไปเจอรังแล้ว
ใช้วิธีการย้ายรังต่อออกมาจากป่าครับ
ย้ายออกมาจากป่าปุ๊บเอามาเก็บไว้ตามไร่นา

ใช้เวลาเท่าไหร่ล่ะพี่สองสามเดือนก็โตแล้ว
ก่อนจะนำลูกต่อรวมไปถึงตัวอ่อนของแม่ต่อเนี่ยมาขาย
รังละราคาเท่าไหร่ราคา ดีไหมอะ อย่างงี้อะพี่

ถ้ารังหนึ่งอะพันห้าถึงสองพันโน่น
สร้างรายได้ให้กับชาวบ้านต่อเดือนนะ

เมนูเด็ดที่เขามาทำพี่เบิร์ตทำอะไรบ้างอะ
ก้อยลูกต่อ แกงตัวต่อ โอ้นี่

หมกตัวต่ออันนี้คือยำลูกต่อหัวเสือ
นี่ค่ะยำบีบมะนาวใส่พริกใส่น้ำปลาแบบนี้นะ

นี่แหละแล้วเอาทำเป็นเล่นไป
ราคาตัวต่อนะโลนึงนะจ๊ะพี่เบิร์ต

พี่เบิร์ตจะมาจ่ายสองร้อยให้เต็มที่

เขาบอกให้มาสองร้อยไม่ด่าให้ก็บุญแล้ว
ส่วนเรื่องของการเก็บรังต่อเนี่ยคือ
เมื่อก่อนเขาจะใช้วิธีการเผารังใช่ไหม
แต่ว่ามันเสี่ยงมันเสี่ยงกับการที่ต่อมันจะศูนย์พัน

ล้วงรังต่อคือปลอดภัยแล้วก็ใช้วิธีการรมควันแทนการเผารัง
ซึ่งก็จะเก็บเจ้ารังมันได้เพิ่มมากขึ้น
แล้วนอกจากนี้สามารถขายตัวต่อหัวเสือแบบยกรังได้ด้วย
เพราะบางคนเขาเชื่อไงว่าสามารถเอาไปทำพวกแบบเครื่องรางของขลัง

แข็งแรง มีกำลังอ่านข่าวเลย ใช่

เพราะว่าอะไรที่พูดได้ขนาดนี้แนะนำได้ขนาดนี้
ถ้าเกิดว่าไม่ได้ลองเอง มาแล้ว ผมอ่านหนังสือมา ไม่ได้ ไอ้